คลิปนี้เขาบอกว่าทำความคิดเห็นแตกเป็นสองฝั่ง
คือคนเก็บขยะมากับรถเก็บขยะ
แล้วมีเก้าอี้ที่เขาทิ้ง
ปรากฏว่าคนเก็บขยะเนี่ยเขาโยนเก้าอี้นี้ขึ้นใส่รถขยะครับ
น้องบางคนบอกว่ารถขยะเขาก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่แต่ครั้งนี้เก้าอี้มันไม่จอดบนหลังรถไง
มันหล่นไปโดนพลิกอัพรถข้างเขาไง
เพจเฮียขับรถเอามาลงเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไง
กับคนที่เขาทำหน้าที่มาเก็บขยะ

บอกว่าเอาเป็นเพราะว่ารถจอดแบบนี้หรือเปล่า
รถขยะอาจจะขับผ่านไม่ได้แล้ว
แล้วคนเก็บโมโหเหรอก็เลยทำแบบนี้
อืมแต่ลักษณะคงไม่ใช่โมโหหรอกแต่ว่า
จังหวะโยนพลาดมากกว่าอาจจะโยนจนชิ้นอ่ะโยนจนเคยตัวอ่า
นี่แหละครับเฮียขับรถเขาโพสต์ไว้บอกว่า
ต้องคำนวณแรงลมและความชื้นในอากาศด้วยมันมีผลกับวัตถุเคลื่อนที่
อะที่ว่าวัตถุเคลื่อนที่คือเก้าอี้พลาสติก

แล้วคนเก็บขยะพี่เก็บขยะเขาก็โยน
ธรรมดาเนี่ยเขาคงจะโยนแม่น
แต่วันนี้เลยไปหน่อยแรงเยอะวันนี้แรงเยอะ
มันหลุดจากหลังคารถขยะลงไปโดนรถกระบะเขาครับ
ไปโดนรถกระบะเขาคือถ้าเก้าอี้เป็นไม้หรือว่าเป็นเหล็กเนี่ย
รถกระบะเสียหายแน่นอนแต่ว่าอันนี้พลาสติกก็ก็
ไม่แน่หรอกนะอาจจะไปดูอาจจะมีรอยก็ได้
เอาชาวเน็ตเข้ามาดูคลิปนี้เสียงแตกอย่างที่ผมบอก
ฝ่ายหนึ่งเข้าข้างคนเก็บขยะบอกว่า
ไอ้บ้านที่มีรถก็ทำไมไม่เอารถไปจอดในบ้าน
จอดอยู่หน้าบ้านทำไมเต็มถนนไปหมด
ทำให้รถขยะเขาเข้ามาเก็บลำบากทางก็แคบ
บางคนบอกที่หลังจอดรถกันแบบนี้รถขยะไม่ต้องมาเก็บแล้ว
บางคนบอกว่าในหมู่บ้านของเขาก็รถจอดกันเต็มหน้าบ้านแบบนี้แหละ
จนรถขยะไม่เข้ามาเก็บแล้ว
ส่วนอีกฝ่ายต่อว่าคนเก็บขยะบอกที่ไม่ระมัดระวังนะครับ
โยนเก้าอี้นะฮะไปโดนรถเขายังทำเฉย
ส่วนคนเก็บขยะก็ต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ด้วย